คุณผู้ชมยังอยู่ที่เรื่องของความเชื่อแล้วก็เครื่องรางของขังค่ะ

มากองทางนี้ค่ะเพราะว่ามีคนบันเทิงหลายคนนะคะ
ที่พูดชื่อมาปุ๊บโอ้โหนึกว่าเป็นคนเล่นของ
เครื่องรางของเขาของขลังของเขาเนี่ยแต่ละอันโอ้โหคุณผู้ชมแปลกแหวกแนวมากค่ะ คนแรก
มูเตลูขั้นสุดไหว้เว้ยโอ้โหเพียบค่ะคุณผู้ชม
แม่อ้วนเปิดใจกับเราเลยนะคะเคยเอาให้ดูค่ะพกผ้ายันล้านนา
พกออกมาแบบนี้เลย แม่เป๋อดูดซับอันนี้เคยให้ดูแล้ว
เป็นอัคระโบราณจากล้านนาแล้วคือได้เงินได้ทองมาตลอด
โควิดเอาแม่ไม่อยู่นะจ๊ะรวยนะจ๊ะงานแน่นจนถึงปีหน้า
เอาพูดตรงแม่บอกแจ๊คแม่แก่ขนาดนี้แล้วแม่ยังมีงานอะ
แกมมี่ต่อสัญญาถึงปีหน้าและที่ขาดไม่ได้อีกอันหนึ่ง
ฉันฟังแล้วอึ้งเลยแม่บูชากระดูกวัวพรมจันทร์
ฉันงงก่อนเนี่ยนี่ไปออกรายการพี่มดดำเนี่ยอยู่ในล็อก
ไม่ใช่กระดูกวัวธรรมดาแต่ต้องเป็นวัวที่พรมจันทร์ด้วย
เสริมเสน่ห์มหานิยมนะคะคือสามีรักสามีหลง
ใครเจอหน้าก็หลงรักหลงไหลได้ปลื้มสามี
พี่หมอก็ไม่เลิกนี่ไงอยู่ด้วยกันตลอดเลย
ซึ่งเราก็งงอะแม่วัวพรหมจันทร์มันยังไงนะ
อ้วนมีคำตอบคุณผู้ชมฟังพร้อมกัน
ฟังแล้วอึ้งแน่นอนอะจัดไปค่ะ แม่เป๋อดูดซับแล้วก็พวก กระดูกวัวพรหมจรรย์อะไรพวกนี้คืออย่างนี้ค่ะ วัวเนี่ย วัวเนี่ยพอเขาบางตัวเขาเกิดมาเป็นตัวเมียแล้วเขาจะไม่ยอมให้ตัวผู้เข้าใกล้เลยเขาจะเป็นพรหมจรรย์จนกระทั่งอายุบทอายุไขแล้วเขาจะ
ที่เขาเหลือไว้ก็คือกระดูกวัวพรมจันทร์พวกเนี้ย เขาก็จะเอามาทำเป็นเครื่องรางของขลัง
แล้วก็มันจะช่วยเรื่องเสน่ห์เมตตามหานิยม
ทำให้เพศตรงข้ามอยากจะอยู่ใกล้เรา

พี่หมอไม่ไปไหนค่ะสิบ สิบเอ็ดปีแล้วค่ะ
แม่เหมือนอวดของขังแล้วก็อวดผัวไปในตัวด้วยนะคะ
นี่ก็เหมือนกันชีวิตเหมือนจะตุ๊บนะคะแต่ไม่ตุ๊บ
ค่ะโควิดเอาเธอไม่อยู่นะคะหลังจากที่พาแบบดาราแซมมงแซมมี่นิวไปไล่ลำมาแล้วนะคะ
ความมูขั้นสุดก็คือบูชาอะไรรู้ไหมคะ

รกช้างนี่รกช้างเป็นของขลังที่อาจารย์จากจังหวัดสุรินเนี่ยค่ะ

นี่คือรกช้างคือไปสร้างวัดที่สุรินทร์

อาจารย์เห็นบอกเธอใจบุญใช่ไหมฉันให้อันนี้เอาไป

หยิบขึ้นมาแล้วก็นึกในใจขอให้มีเงิน

ไม่เชื่อไปฟังเสียงค่ะ
ของหนูไม่ขนาดนั้นของหนูเป็นรกช้าง

เป็นพระทางอีสานแล้วก็เราเป็นคนอุบลอยู่แล้วท่านก็เลยเหมือนแบบว่า
มาปุ๊บนะก็คืองานมาจากไหนไม่รู้ confirm กันแบบเยอะมากในช่วงโควิดอะ
ก็คือจริงก็คือเหมือนพกติดเนื้อติดตัวไปทำบุญเวลาเราไปทำบุญเราก็ไปทำบุญแล้วเราก็ขอว่าแบบ
เออช่วงนี้คือเหมือนเราแบบงานเงียบจังเลยอะไรอย่างเงี้ยเราอยากได้งานอะไรอย่างเงี้ยเราก็ขอ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเป็นความเชื่อสู่บุคคลนะคะแล้วไม่ว่าจะเป็นรกช้างหรือกระดูกวัวอะไรอย่างนี้ค่ะคือเขาผ่านขั้นตอนที่ถูกต้องเนาะตามความเชื่อของแต่ละภูมิภาคนะคะก็แล้วแต่ความเชื่อนะคะแล้วก็เห็งปังแล้วกันเพราะว่าเราก็อยากได้เหมือนกัน
จริงเชื่อว่าหลายคนก็จะมีอย่างนี้เป็นสิ่งยึดเหนี่ยวทาง จิตใจ เสริมความปังเสริมสิริมงคลอะไร แบบนี้นะคุณผู้ชมใช่ ใช่ อืม